ต่อเนื่องกับความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์

ก็มีทั้งฝากฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างนะคะ
เริ่มดูกันที่ฝากฝั่งวัดพระธรรมกายก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้มีการโพสต์ความเคลื่อนไหวของพระธรรมชโย
ซึ่งความเคลื่อนไหวแรกหลังพระธรรมชโยไม่มามอบตัวคือการไลฟ์สดแถลงการโดยโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบอกว่า
พระธรรมชโยอาพาธจริง ขณะกำลังเคลื่อนย้ายมาพบ ดี เอส ไอ ด้วยอาการบ้านหมุนเป็นลมหมดสติ
ถึงอาการป่วยของพระธรรมชโยบอกว่า
หลวงพ่อป่วยจริงโรคที่พบอยู่นั้นก็ไม่พบเจอบ่อยนักนะคะ
เมื่อเป็นแล้วอาการก็จะรุนแรงวอนให้ทุกฝ่ายเห็นใจหลวงพ่อด้วย
ช่วงนี้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายหลวงพ่อได้จริงๆค่ะ
คุณหลวงพ่อนี่ท่านก็มีอาการอาพาธหลายโรคนะครับผม
ด้วยกัน มีทั้งโรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้นะครับอืม ครับ
และที่สำคัญที่สุดที่เป็นประเด็นตอนนี้
ก็คือโรคภาวะเส้นเลือดนะครับที่ขาอุดตัน
ซึ่งเป็นโรคที่ เป็นภาวะริ่มเลือดส่วนบนตรงบริเวณในอุ้งเชิงกราน ครับ
เป็นเป็น โรคที่นานๆเจอทีครับ
แค่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ที่ ที่จะทำให้ ถ้าเกิดยก ท่านเคลื่อนท่านไปจุดหนึ่ง แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ เอาละ อืม รุนแรง มากครับ
ขอแค่ช่วง timing นี้ครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยให้พ้นไปก่อนอืม
ถ้าตอนนี้ท่านเคลื่อนที่ขึ้นมาเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ท่าน มรณภาพ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมข่าวสารต่างของวัดพระธรรมกาย
ก็ได้มีการแชร์ภาพเหล่าลูกศิษย์ของวัดที่รวมใจกันใส่เสื้อสีขาว
สกรีนข้อความว่าเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมทั้งมีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความต่างๆยืนยันว่า
ขณะที่ทางฝั่งลูกศิษย์ที่ต่างประเทศ
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลวงพ่อธรรมชโย
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
นายปริเมฆอินทรชุมนุมก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้น
แต่ไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้ ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหานั้น
แจ้งที่ใดก็ได้นอนป่วยในโรงพยาบาลก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาได้
ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนนะคะก็ได้มีการออกมากดดันให้พระธรรมชโย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตั้งกระทู้ในพันทิปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย
คำสอนที่บิดเบือน การชักชวนให้คนบริจาคเงินมากๆ เพื่อจะได้ไปสวรรค์
และมองว่าทางวัดกำลังสร้างกำแพงมนุษย์ก่อมวลชนให้ออกมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ค่ะ